หนึ่งเรื่องค่ะเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยเช่นเดียวกันที่สมุทรปราการอันนี้เกิดขึ้นใน รอบๆอาณาบริเวณของสถานศึกษาค่ะ
เด็กกำลังจะข้ามม้าลายปรากฏว่าโดนมอเตอร์ไซค์มาเฉียวชนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนเลยค่ะที่จับภาพนี้ไว้ได้เห็นไหมคะ
จังหวะเด็กข้ามถนนรถก็มาแล้วแล้วเด็กก็ข้ามทางม้าลายนะคุณกาย ครับ
เด็กที่กำลังข้ามถนนเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งจะเข้าไปโรงเรียนวัดทรงธรรมตรงถนนเพชรหึง

มุทรปราการปรากฏรถเก๋งคันนี้มาก็เฉียวชนได้รับบาดเจ็บค่ะ
แต่รอปภของโรงเรียนเนี่ยคือเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็เข้าไปช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลได้ทัน
อันนี้คือภาพเมื่อตอนเช้านี้นะคะเจ็ดโมงเช้า
มีร่องรอยเฉียวชนทางด้านซ้ายกระจกมองข้างแตกหัก
คนที่ขับรถคันนี้ก็คือนางสาวกิตระวีค่ะ
ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนและแจ้งข้อหานะคะ
นายดำรงซึ่งเป็นรอปภของโรงเรียนดูสภาพรถก็โดนเด็กที่กำลังข้ามมาพอดี

รปภของโรงเรียนนายดำรงเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้ากำลังยืนโบกรถหน้าโรงเรียน
แล้วก็บอกเด็กนักเรียนฝั่งตรงข้ามบอกอย่าเพิ่งข้ามมารถยังขับเร็วอยู่
แต่เด็กเนี่ยเอี้ยวตัวข้ามมาปุ๊บถูกรถเก๋งคันนี้เฉียวชนทันทีนะคะ
เพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็ต้องเน้นย้ำไปด้วยนอกเหนือจากกรณีนี้นะคะ
จริงแล้วหน้าโรงเรียนหรือชุมชนเนี่ยก็สำคัญเลยที่จะต้องลดความเร็ว
เพราะมันเกิดอะไรได้ตลอดเวลานะคะ
ก็อีกอย่างหนึ่งสัญญาณไฟก็สำคัญนะคะสำหรับตรงจุดนี้
เขาก็อยากจะให้มีสัญญาณไฟจราจรมาช่วยติดด้วยนะคะ
เฉลิมชัยซึ่งเป็นผู้ช่วยรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนบอกว่าก็
หลังเกิดเหตุเนี่ยโรงเรียนประสานรถกู้ชีพมาปฐมพยาบาลแล้วก็นำนักเรียนส่งโรงพยาบาลซึ่งโรงเรียนมีประกันอุบัติเหตุให้